ตอนนี้มีคนประกาศหาคนไปเป็นเกษตรกรที่ญี่ปุ่น
เรื่องนี้จริงหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

ตีห้าที่ผ่านมาน้ำมันกลุ่มเบนซินปรับลดลงทุกชนิดอีกแล้วคุณผู้ชม
ลิตรละหกสิบสตางค์เช็คราคากันหน่อย
ส่วนดีเซลราคายังคงเดิมครับ
มันเป็นผลให้หลายปั๊มน้ำมันทั่วประเทศเนี่ยขึ้นป้ายว่าน้ำมันหมดคุณผู้ชม
ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถเลยครับเกิดคำถามว่าหมดจริงหรือเปล่า
หรือหมดเพราะมีการกักตุนน้ำมันไว้
ทางกระทรวงพลังงานครับตั้งคณะทำงานตรวจสอบแล้วก็รับเรื่องร้องเรียน
หากพบว่ามีปั๊มไหนมีการกักตุนน้ำมันจริงเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการลดราคาพลังงานอีกหรือไม่นะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับการนำเข้าหินอ่อนหินแกรนิต
โดยกรมการค้าต่างประเทศครับได้จัดทำร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์
ยกเลิกเรื่องการกำหนดให้หินเป็นสินค้าที่ต้องขออนุญาตนำเข้าราชอาณาจักร
เพื่อให้เป็นไปตามความตกลงระหว่างประเทศในการเปิดตลาดสินค้าหิน
และเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ของสมาคมหินอ่อนและแกรนิตไทย
ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ที่พัฒนากระบวนการผลิตให้สามารถแข่งขันได้ภายในเวลา สิบ ปี
เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาจนครบ สิบ ปีในปีนี้ครับ
นั่นจะทำให้การนำเข้าหินอ่อนหินแกรนิตและหินอื่นๆนำเข้าได้อย่างเสรีครับ
และมาเรื่องสุดท้ายคุณผู้ชมต้องเตือนภัยกันเลย
และชักชวนให้คนไทยสมัครงานไปเป็นเกษตรกรที่ญี่ปุ่นครับ
เอาไปแอบอ้างโดยไม่ได้รับอนุญาตส่อไปในทางทุจริตและสร้างความเสียหายให้กับบริษัทครับ
โดยจะมีการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้แอบอ้าง
พร้อมทั้งเตือนประชาชนให้อย่าไปหลงเชื่อหรือทำธุรกรรมใดๆที่อาจก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สินได้นะครับ